คุณผู้ชมพามาติดตามความคืบหน้ากรณีที่เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา
มีการไปพบศพของหญิงสาวอยู่ในถุงพลาสติกสีชมพู
แล้วก็ลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผิวขาวอายุสักประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี
มือซ้ายเนี่ยมีกำไรโลหะฝังเพชรอยู่ทีนี้ครับก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นศพของใคร
และเป็นการถูกฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่านะครับท้ายที่สุดตำรวจสืบจนรู้ว่าเป็นฝีมือของสามี
นำศพภรรยามาทิ้งก็เลยบุกไปรวบตัวถึงบ้าน
ตัวสามีเองอ้างนะฮะฐานะยากจนและภรรยาป่วยติดเตียง
พอตายก็ไม่รู้จะทำยังไงจะเอาไปเผาก็ไม่มีเงิน
หรือว่าทีนี้ก็เลยเอามาทิ้งน้ำแทน
เป็นภาพนาทีที่ตำรวจนะฮะเข้าตรวจค้นบ้านเช่าภายในซอยท่าดินแดง สิบห้า ย่านคลองสานกรุงเทพมหานคร
พร้อมกับมีการควบคุมตัวนายอนบบุญศรอายุ หกสิบสอง ปีเอาไว้นะฮะเพื่อดำเนินคดี
หลังจากสืบทราบนะครับว่านายอันนบเป็นคนนำศพของนางวาสนาอ่อนสมบูรณ์อายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยยัดใส่ถุงพลาสติกสีชมพูนำไปโยนทิ้งน้ำจนศพลอยไปโผล่ที่ท่าน้ำย่านคลองสาน
สภาพศพของนางวาสนาที่พบเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ก็อยู่ในสภาพเปลือยศีรษะโล้นโกนคิ้วมีถุงพลาสติกคลุมศีรษะถึงลำตัว
ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเพียงกำไรข้อมือที่สวมอยู่หนึ่งชิ้น
แล้วก็ไม่มีเอกสารอะไรติดตัวเลยนะฮะ
เบื้องหลังการจับกลุ่มได้ครั้งนี้นะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนก็เร่งเช็คภาพจากกล้องวงจรปิด

พบว่าเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับ
เมื่อช่วงเวลาตีหนึ่งสี่นาที
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็มีถุงพลาสติกสีเขียววางอยู่ระหว่างขาทั้งสองข้าง
ไอ้ที่วางพาดอยู่นั่นแหละ ก็คือศพของภรรยาตัวเองนะครับ
จากนั้นหนึ่งนาฬิกาเจ็ดนาที
ผู้ชายคนนี้ได้จอดรถแล้วก็ลากถุงพลาสติก
ลงแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าน้ำใต้สะพานพุทธ
ก่อนจะขับรถกลับไปตามเส้นทางเดิมนะครับ
ทีนี้ครับตำรวจก็ต้องแกะรอยรถต้องสงสัยคันนี้
กระทั่งมาพบว่ารถคันนี้จอดอยู่แถวซอยท่าดินแดง สิบห้า
ตำรวจขยายผลมารู้อีกว่ามีนายอันนบเป็นเจ้าของรถ
ตำรวจจึงขอหมายค้นจากศาลอาญาธนบุรีนะครับ
เข้าตรวจค้นที่บ้านแล้วก็จับกลุ่มดำเนินคดีต่อไปนะครับ
นายอนบเล่าเรื่องราวน่ารันทศของชีวิตเขาแล้วก็ตัวภรรยา
พร้อมรับสาภาพนะครับว่ามีอาชีพสารตะกร่อครอบปากสุนัขขาย
ฐานะยากจนอดมื้อกินมื้อ
ก่อนหน้านี้ก็เคยเลิกรากับผู้ตายมานานหลายปีแล้ว
เมื่อห้าปีที่ผ่านมาทราบข่าวว่าผู้ตายป่วยด้วยโรคมะเร็ง

จึงเดินทางไปรับตัวมาจากเชียงใหม่
เพื่อจะนำมาดูแลก็ด้วยความรักความห่วงใยแล้วนะครับ
กระทั่งวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อกลับถึงบ้าน
ก็พบว่าภรรยาเสียชีวิตแล้วนะคุณ
คือภรรยาป่วยมานานแล้วก็ป่วยติดเตียงด้วย

ไม่รู้จะหาทางออกยังไงกับการจัดการศพภรรยา
ก็พยายามติดต่อสอบถามหาวัดเพื่อที่จะเผาศพภรรยา
แต่วัดทุกแห่งยืนยันว่าต้องใช้เอกสารมรณบัตร

หาทางออกไม่ได้ไม่รู้จะจัดการศพยังไง
ปล่อยศพทิ้งไว้ในห้องนานสามคืนคุณ
คือภรรยาเสียชีวิต ยี่สิบเก้า สิงหาคม
แล้วก็ทีนี้ตัวสามีก็ใช้ชีวิตตามปกติก่อน
วันรุ่งขึ้นของวันที่สามสิบสิงหาคมออกไปขายของ
พอตอนเย็นนะกลับมาจากขายของเอาน้ำแข็งมาด้วย

แล้วก็สามสิบเอ็ดกันยายนติดต่อทางวัด
แต่ทางวัดขอให้ไปทำใบมรณบัตรก่อน

พอตกกลางคืนก็เลยนำศพไปทิ้ง
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่นะฮะก็ แจ้งข้อหา
ผู้ใดฆ่าผู้อื่นโดยไม่มีเหตุอันสมควรเออไม่ได้ฆ่าสิฮะเหมือนอำพรางผู้อื่นโดยไม่มีเหตุอันสมควรนะครับ
ทำให้เสียหายเคลื่อนย้ายทำลายแล้วก็ทำให้เสื่อมค่า
หรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งศพนะฮะก็กลายเป็นคดีนะครับ
ฟังเสียงของนายอนบที่เล่าถึงชีวิตที่รันทศหน่อยฮะ
ช่วงช่วงบ่ายวันนี้ผมไปติดต่อวัดสารอด ว่า

ว่าจะทำได้
เขาบอกไม่ได้คุณต้องมีใบนู่นนี่นั่น

คุณต้องมีใบนู่นนี่นั่นใช่ไหม
แล้วคนใช้ผมเอ่อ ผมไม่
ไม่เหลือให้ผม ผมก็ไม่สามารถทำได้

ผมว่าเอาให้ถุง
คือนายอนบเขาบอกอันนี้คือข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ
ว่าเขาเครียดเขาไม่รู้จะจัดการศพยังไงนะฮะ
เขาเลยเอาศพภรรยาใส่ถุงพลาสติกสีชมพูชั้นหนึ่งก่อน
แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกสีเขียวอีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปทิ้งศพของภรรยาที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วครับ
ก็อย่างที่บอกฮะตำรวจก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ